เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะคะเกิดขึ้นกับผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเช่นเดียวกันนะคะ
เป็นสาวอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
คือเธอป่วยเป็นโรคซึมเศร้าก่อนหน้านี้ก็พยายามรักษาตัวอยู่นะ
แต่ว่าสุดท้ายค่ะเธอไปปีนคอนโดชั้นดาดฟ้าก็คือชั้นหกเนี่ยนะคะ

ห้อยขาแล้วร้องไห้ด้วยนะคะลักษณะเหมือนจะฆ่าตัวตายค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
หลังจากที่คนที่อยู่ในคอนโดเขาพบเห็นโทรศัพท์แจ้งตำรวจค่ะ

คือขึ้นไปชั้นหกเลยนะตรงขึ้นไปเลย
อย่างแรกที่ตำรวจไปทำก็คือไปเกลี้ยกล่อมหญิงสาวคนนี้นะคะชื่อว่านางสาวกระถินเป็นชาวจังหวัดยโสธรค่ะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเกลี้ยกล่อมอยู่พักหนึ่งนะคะ
ได้ใจความว่าอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีปัญหาส่วนตัว
โทรศัพท์ประสานไปยังแฟนหนุ่มของนางสาวกระถินค่ะซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะคะให้มาช่วยเกลี้ยกล่อม
หลังจากที่แฟนนุ่มมาถึงนะช่วยเกลี้ยกล่อมสองชั่วโมงค่ะ
แล้วก็สำเร็จด้วยนะคะนางสาวกระถิ่นปีนกลับขึ้นมา
แล้วหลังจากนั้นตำรวจก็ควบคุมตัวไปที่สอนอได้สำเร็จนะคะ
จากการสอบถามทราบว่านางสาวกระถิ่นค่ะ
ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็เป็นโรคทางระบบประสาท

ตำรวจคาดว่าน่าจะมีปัญหาส่วนตัวนะคะ

แล้วจะเรียกตัวมาสอบสวนหาสาเหตุอีกครั้ง
ขณะเดียวกันตำรวจเปิดเผยอีกว่านางสาวกระถิ่น
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่พยายามฆ่าตัวตาย
เคยคิดสั้นฆ่าตัวตายมาแล้วเมื่อสามเดือนที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเจ้าหน้าที่มาเกลี้ยกล่อมและช่วยเหลือได้สำเร็จ
นอกจากนี้นะคะตำรวจเนี่ยได้แนะนำไปยังเจ้าของคอนโดมิเนียม
ที่เกิดเหตุด้วยเนี่ยนะบอกว่าให้ล็อกตายไปเลย
ชั้นดาดฟ้าไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง

เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ซ้ำอีกค่ะ